ในตำนานเรามีให้ดูเพราะอะไรมารีมายกัน
ลองดูซิว่าคลิปสมัยก่อนเนี่ยสนุกสนานขนาดไหน
กับคลิปคลิปนี้เขาบอกว่าไม่ได้หลับ
แล้วก็ไม่ได้แกล้งตายด้วยแต่ทำไมทำไมเรียกแล้วไม่ตื่นล่ะครับ
กัญญนัท โดนแน่ครับโดนแน่ ครับผม โยวัฒน์ ทัชชัย กิติศักดิ์ ยังนิ่งยังนิ่ง

แต่พอถึงคิวของคนนี้ชื่อท็อปใช่ไหม ท็อป
เพื่อนก็พยายามปลุกท็อปท็อปท็อปท็อปท็อปท็อป
ยังไม่ตื่น ยังนิ่งแบบนี้ ไม่ตื่น
บอกเลยไม่ได้หลับไม่ได้ตาย
แค่สลบไปช่วงเช้า ใช่

โหแล้วพอลุกขึ้นมาเป็นไงรู้ไหมงงย้อยเลย ย้อยเลยย้อยเลย
เป็นธรรมดาของเด็กที่หลับในห้องเรียนคือถ้านอนมันก็ทำให้ย้อยแล้วไง
แล้วตื่นมาคือสมุดเป็นวงเลยนะห้ามใช้ปากกาหมึกซึมเพราะดิฉันมีประสบการณ์

ก็ถ้าคุณเขียนปากกาหมึกซึมอะแล้วคุณหลับอะตื่นมามันที่จดไว้มันจางลางเลยนะ จริงๆ อันนี้คือ โอ้ยจากผู้มีประสบการณ์ตรง จริงจริงจริง
ไม่เป็นไรเอาคลิปมาแบบหยอกล้อกันตอนนี้ท็อปน่าจะโตแล้วนะ เออโตแล้ว โตแล้วแต่ว่าคลิปนี้อยู่ตลอดชีวิต ท็อป ท็อปโตแล้ว
แซวเล่นนะซ้อมนะแซวเล่นนะเอางี้ไปดู